แล้วแต่งชุดใหญ่ชุดเต็มจริงคุณผู้ชมนี่คือการรำมโนราของพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีค่ะ
ตั้งใจรำถวายพ่อขุนศรีศรัทธาแล้วก็ตายายโนรานั่นเองที่วัดท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ก็เปรียบเสมือนบรรพบุรุษของลูกหลานคนใต้ที่ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะคะ
โดยพี่หญิงเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าปกติเนี่ยทุกปีใหม่เลยเธอจะต้องติดงานอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
แต่ปีนี้เชื่อเหลือเกินว่าตายายโนราอยากให้เธอมารำโนราให้ดู
เพราะว่าเป็นปีแรกที่เธอมีงานแสดงดนตรีที่บ้านเกิดค่ะก็เลยถือโอกาสมารำโนราให้ตายายได้ดู
แล้วก็เป็นการรำถวายพ่อขุนศรีศรัทธาเพื่อเอาเลิกเอาชัยขอพรปีใหม่ให้ตลอดทั้งปีปังทั้งปีน้องเออนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโอกาสได้ร้องเพลงน้ำตาโนราให้ตายายโนราได้ฟังอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงพี่ยิ่งกันสด

คือแบบเป็นเนื้อเพลงที่แบบใช้คำได้สวยแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยเจ็บแบบบาดใจจริงๆคุณผู้ชม

แล้วเมื่อรำมโนราถวายตายายโนราแล้ว
พี่หญิงไม่พลาดค่ะเอาใจนักเสี่ยงโชคคุณค่ะ
จุดทูบขึ้นไหว้สามดอก
อธิษฐานบอกพระพุทธศักดิ์สิทธิ์
แต่อันนี้คือทูบแบบมีตัวเลขคุณผู้ชม
ทูปที่พี่หญิงจุดได้เนี่ยเลขนี้เลย

อีกตัวนึงน้องมองไม่ชัดพี่แจ๊คเห็นเป็นอะไร?

ถ้าเป็นเรานะห้าแปดสี่ขวัญล่ะ

บางคนบอกว่าเห็นเป็นสามเห็นเป็นเจ็ดคุณผู้ชมนะ

ส่วนอีกอันนึงนะคะก็มีเลข
ดหกเจ็ด เออไอ้แปดหกเจ็ดเนี่ยนะฮะ

แว๊บมาเข้าตามาเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเอาละกันนะคุณผู้ชม
แต่ใดก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ขอบพระคุณพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณี
ส่งคลิปให้คุณอ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ที่แรกตีหนึ่งแกยังไม่นอน
ส่งคลิปมาอยู่บอกว่าน้องอ้อมเอาไปเนี่ยพี่ไปได้ของดีมา

คุณนะคะโดยเฉพาะตัวเลขนะคะ
ที่อ่างเมื่อสักครู่อ่างทูบเมื่อสักครู่ ค่ะ
บางทีเราดูเราดูของเราไม่พอนะ

เราก็ต้องดูของเพื่อนที่เขาไปไหว้ด้วย
วานในกระถางทูบแหวกแล้วแหวก แหวกอีกเออ

คือจิตเนี่ยคิดดีนะคะ
ที่จะถวายการรำนี้ให้กับครูโนรา
ถึงส่งผลให้พี่เนี่ยเขามีความสุข
พี่หญิง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
น่ารักจริงเลยส่งภาพมา ให้เราด้วยอืม